เราไล่เลี่ยงเหตุการณ์ตั้งแต่ช่วงต้นน่ะนะคะ
พอดีฝนตกหนักด้วยแล้วมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นด้วย
นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินบอกว่าทราบเรื่องแล้ว
แล้วก็สั่งการให้คณะทำงานติดตามสถานการณ์รายงานความคืบหน้าเป็นระยะ
แล้วก็เนี่ยค่ะกำลังจะไปลงพื้นที่
ไปที่ห้างสรรพสินค้าสยามภารกรเลยนะคะ
นักข่าวก็รอฟังความคืบหน้าเรื่องของการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่กันอยู่
ส่วนเสียงปืนนัดแรกที่คนได้ยินในห้างสรรพสินค้าสยามพารากอน
เบื้องต้นนะคะบอกว่าได้ยินเสียงปืนนัดแรกเนี่ยสิบหกนาฬิกาสิบหกนาทีค่ะ
หลังจากนั้นผ่านไปสัก สามสี่ นาทีอะค่ะ ทางห้างสรรพสินค้าก็เริ่มอพยพคนออกจากห้างให้ได้มากที่สุด
หรือถ้าใครยังออกไม่ได้ก็อยู่ในที่ที่ปลอดภัย
โมงเย็นสี่โมงห้าสิบสองนาทีผู้บัญชาการตำรวจนครบาลสั่งชุดอรินทราชสองหกเข้าพื้นที่
แล้วก็ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่ไปด้วยตัวเองประมาณสักเกือบเกือบห้าโมงเย็นค่ะ
แล้วก็จบเหตุการณ์จับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้
ในช่วงของการเกิดเหตุเนี่ยทางเพจของตำรวจสอบสวนกลางนะฮะ
ก็ได้โพสต์ไว้นะครับในเพจ เฟซบุ๊ก นะครับให้รายละเอียดของคนร้ายนะฮะ บอกว่า
เสื้อรัดกลุ่มสีเข้มสวมหมวกแก๊ป น้ำตาลเข้ม กางเกงสีน้ำตาลรองเท้าผ้าใบสีดำ
ถืออาวุธปืนสั้นไม่ทราบขนาดในมืออันนี้ตอนก่อนที่จะควบคุมตัวได้นะครับ
แล้วก็ให้แจ้งเบาะแสกันหรือว่าใครที่ยังติดอยู่ด้านในมีญาติหรือมีคนรู้จักเนี่ย
ก็สามารถขอความช่วยเหลือกับเพจเฟซบุ๊คของตำรวจสอบสวนกลางได้
โดยให้แจ้งเข้ามาทางอินบ็อกซ์นะฮะของตำรวจสอบสวนกลาง
แต่สุดท้ายก็สามารถควบคุมตัวคนก่อเหตุไว้ได้แล้วนะครับ
คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงเย็นประมาณสักหกโมงกว่า
โศกสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะพลตำรวจโทอาชญนไกรทอง
เป็นตำรวจคนแรกเลยที่ออกมาให้ข้อมูลเหตุการณ์นี้อย่างเป็นทางการ
คือสื่อหลายสำนักคือรอฟังคำชี้แจงจากเจ้าหน้าที่

เพราะว่าอยากจะนำเสนอข่าวด้วยข้อมูลที่แม่นยำ
โฆษกนี่แหละออกมาให้ข้อมูลอย่างเป็นทางการเมื่อช่วงเย็น
ซึ่งให้ข้อมูลว่าตอนสี่โมงเย็น มีเสียงปืนดังขึ้นที่สยามภารกร
แต่ตำรวจควบคุมสถานการณ์ได้
พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
รวมถึงนายชาดาไทเศษรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
เข้าไปในพื้นที่สอบปากคำผู้ต้องหาเบื้องต้นแล้วด้วย
รายละเอียดเรื่องของปมการก่อเหตุและจำนวนตัวเลขของผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต
เดี๋ยวให้รอการแถลงจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอย่างเป็นทางการนะคะ
ส่วนเรื่องผู้ปกครองหรือว่าครอบครัวของผู้ก่อเหตุ
ตำรวจบอกว่าจะทำตามขั้นตอนค่ะ
ส่วนรายละเอียดในเรื่องของ ผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตต่างๆ
เดี๋ยวจะมีการรายงานให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ตอนนี้ได้มีการควบคุมสถานการณ์ได้
แล้วก็ทางเจ้าที่ตำรวจกำลังดูในเรื่องของพยานหลักฐานอยู่นะครับ
แล้วก็ไล่เลียงกันอยู่ครับไม่นาน

ทั้งทั้งทางท่านผู้การนหกแล้วก็ทางสนปทุมวัน
ก็ได้มีการดำเนินการตามขั้นตอนทุกอย่างนะครับ

เพราะอย่างที่บอกว่าผู้ก่อเหตุพอเป็นเยาวชนแบบนี้ค่ะ
กระบวนการพิจารณาพิพากษาคดีก็จะแตกต่างจากผู้ใหญ่นะคะ
ทุกขั้นตอนตั้งแต่ขั้นตอนการสอบปากคำเลยตั้งแต่ต้นนะคะ